ทีนี้มาดูเรื่องที่กระทบกับคนไทยก็คือ

เป็นแรงงานชาวบุรีรำ
เสียชีวิตจากเหตุสู้รบในอิสราเอล
ทันทีที่ภรรยาและครอบครัว
รู้ข่าวเข้าสิ่งที่พวกเขาทำได้
ทำได้แค่นี้ครับ เราจะมาจากกันแบบนี้ไม่ได้เด้ต้องมาสื่อสารมาหาเมียเด้เมียใจจะขาดแล้วกลับมาบ้านเฮาเด้อมากินข้าวกินน้ำอยู่บ้านเฮา อดมาหลายมื้อแล้วกลับมาหาแม่มากินข้าวบ้านเฮาเด้อมาบ้านกลับมาบ้านเฮา
เสาหลักช่วยแม่ช่วยยังต่อไป จุดทูปเรียกดวงวิญญาณของสามีครับ ค่ะ

อายุสามสิบแปดปีเป็นภรรยาของนายจักรพันธ์

ก็ได้แต่จุดทูปเรียกดวงวิญญาณ

คุณจักรพันธ์เนี่ยเสียชีวิตจาก เหตุสู้รบในอิสราเอล

เล่าทั้งน้ำตาว่าเธอทำใจไม่ได้นะ
ต้องมาสูญเสียสามีที่อยู่กินกันมาเกือบยี่สิบปี
เธอรักเธอผูกพันกับสามีมาก

สามีตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล
เพราะว่าอยากมีรายได้มาดูแลครอบครัว

ส่วนคุณย่าก็อายุมากแล้ว
ช่วงที่สามีทำงานอยู่ที่อิสราเอล

จนกระทั่งวันแรกที่มีการสู้รบ
ก็คือ เจ็ด ตุลาคมที่ฮามาส

ตอนนั้นคุณสายชนยังวิดีโอคอลคุยกับคุณจักรพันธ์สามีอยู่เลย

ทำใจได้ว่าตอนนั้นทำได้อย่างเดียวคือ
ภาวนาขอให้สามีรอดชีวิต
พอมารู้ข่าวร้ายว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
เธอไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อยังไงแล้วอะ
แล้วภาระหนี้สินอีกหลายแสนบาทจะทำยังไง
เธออยากบอกกับสามีผ่าน รูปถ่ายว่า

แม้ว่าเธอจะป่วยแต่เธอจะเข้มแข็ง

หลังจากนี้คงจะต้องพยายามหางานทำแล้วล่ะ
เพื่อดูแลลูกชายและแม่สามีครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ของนายจักรพันธ์อย่าง คุณเอมออนครับ

หลังรู้ข่าวเนี่ยว่าลูกชายเสียชีวิตเป็นรายล่าสุด

แล้วเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมวันแรกที่มีการสู้รบ
แม่กับเมียของลูกชายก็คือคุณสายชนเนี่ย

คุณจักรพันธ์บอกว่าแค่นี้ก่อนนะแม่ทหารมา

ที่ผ่านมาครอบครัวยังมีความหวังเล็ก
ว่าลูกชายก็คือคุณจักรพันธ์เนี่ย

หรืออาจจะแค่ปิดมือถือหรือว่าสื่อสารไม่ได้

เพราะว่าตัวคุณแม่เองก็เคยไปดูหมอดูตามความเชื่อหลายที่นะ
ส่วนใหญ่ก็บอกแม่ลูกชายแม่ยังมีชีวิตอยู่นะ
แต่พอมาวันนี้ข่าวร้ายก็มาถึงครับ
อยากให้ทางการ ช่วยทำตามคำร้องขอสุดท้ายก็คือ
พาร่างลูกชายกลับบ้านเกิดได้ไหม
ถ้าหากไม่สามารถจะนำร่างกลับมาได้ก็ขอแค่เท่ากระดูกก็ยังดี
เอามาทำบุญและอยากให้ช่วยเหลือเยียวยาด้วยครับคุณผู้ชม
บ้านนี้แม่ก็ไม่สบายใจ
แม่ไม่สบายใจแม่อยู่อุบล
เต๋าเต๋าคือลูกชายแม่ คือทำงานครบสัญญาห้าปีแล้วนะ ค่ะ
แต่ไม่กลับไม่กลับแล้วก็ขอทำงานต่อ
ทำงานต่อเสร็จปั๊บจนเกิดเหตุการณ์สู้รบกันเนี่ยคุณผู้ชม
จากที่เคยติดต่อกันได้สื่อสารกันได้
เอ้า สื่อสารไม่ได้
พอไปถามคนที่ทำงานด้วยกันก็ปรากฏว่า
ไม่รู้ไม่เห็นลูกชายแม่อีกเลยไม่เห็นเต๋าอีกเลย
นางบังออนแก้วรักษาอายุห้าสิบปี
แม่ของนายสาคอนแก้วรักษาหรือว่าคุณเต่าอายุสามสิบปีนะครับ
แรงงานไทยที่อิสราเอลนั่นแหละติดต่อลูกไม่ได้อะ
แม่บังออนนะครับแม่บังออนนะครับ
เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานอิสราเอลตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นู่นน่ะจนปัจจุบันมันครบสัญญาห้าปีแล้ว
แต่ลูกชายบอกยังไม่ขอกลับไทยขอทำงานต่อก่อน
จนเกิดเหตุสู้รบกันแล้วคราวนี้ติดต่อไม่ได้เลย
เฟซบุ๊กก็ไม่ออนนะไม่มีความเคลื่อนไหว
โทรไปแต่ที่เคยโทรได้ก็โทรไม่ได้
ถามคนในหมู่บ้านที่ไปทำงานด้วยกันก็บอกไม่เจอ
ไม่เจอเลยเอาเลยสิคุณผู้ชม
แม่พยายามนะเวลาข่าวออกไทยรัฐออกแม่ดูเลย
กวาดตาดูรายชื่อเลยแรงงานที่กลับจากอิสราเอล
ไม่มีชื่อลูกแม่กังวลเนี่ยเครียดเนี่ยนะนะครับ
นี่แหละเอาดูดูของกระทรวงแรงงานนี่ดู
ไม่เจอชื่อในระบบอีกก็เลยขอวิงวอนนะครับ
หน่วยงานรัฐนะครับตามหาลูกชายหน่อยเถอะ
ฉันเนี่ยแม่ฉันก็ทุกข์นะ
แล้วหลานเนี่ยหลานหกขวบเนี่ยนะลูกของเต๋าเขาเนี่ยคิดถึงพ่อเหลือเกินแล้ว ติดต่อเพิ่นได้เทื่อสุดท้ายมื้อใดครับ แต่วันที่
หกตุลาพุ่นค่ะเทื่อสุดท้าย ค่ะบัดนี้เฟซก็ปิด เบอร์โทรก็บ่มีติดต่อ เฟซก็ติดต่อบ่ได้บ่ออนบ่หยังเลย ตุลา
น ติดต่อบ่ได้พอคน เป็นห่วงเขาค่ะ อยากให้เขากลับมา อยากให้ทางรัฐซอยค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นความทุกข์ใจครับ
ของครอบครัวนี้โอ้นะเป็นเรานะ เออนะครับ เออ

แล้วก็ยังมีสัญญาณที่ดีนะว่ามีคนไทยที่เจร

ก็บอกนะว่ากลุ่มฮามาสก็ดูแลคนที่ถูกจับ
เขาไม่ใช้คำว่าตัวประกันด้วยนะ ใช้ว่าเป็นเฉลย อืม
ดูแลแบบเป็นแขกบ้านแขกเมืองอะไรแบบนี้ ครับครับ